เวลาเปิดทำการของโรงรับจำนำนะครับแห่งเดียวในประเทศไทยที่
จะมามอบความสนุกเรื่องราวชีวิตครบทุกรสชาติและความประทับใจให้กับคุณผู้ชมนะครับ
และที่สำคัญเลยนะคะ เราพร้อมช่วยเหลือผู้จำนำทุกคนที่มาในรายการของเราด้วยค่ะ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หยิบของใกล้ตัวมาจำนำที่เวทีนี้ หรือใครกำลังร้อนเงิน
ราคาดีไม่มีดอกเบี้ยในเกมรับจำนำ
ผู้ที่จะมาเป็นผู้จำนำวันนี้นะ เรื่องราวเขานี่แบบต้องบอกว่าเข้มข้นมาก อืม
ครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเป็นลูกที่ต้องรองรับอารมณ์แม่ตัวเองอะ ยี่สิบปี หืม
เราไปดูละครจำลองชีวิตของเขากันค่ะ
ไปไหน โอ้ยไอ้ พ่อมึงไปไหนมาเล่า

กูไม่ได้ไปไหนกูอยู่กับมึงนี่ไง
กูไม่เห็นน่ะ พ่อมึงไปไหนมา ก็ โอ้
เอ้ยกูอยู่ตรงนี้กับมึง
มึงนี่นะไม่เคยทำอะไรได้ถูกใจกูเลย
มึงก็เหมือนกันน่ะกูจะอธิบายอะไรมึงไม่เคยฟังกูเลย
มึงนะเวลาโมโหอะขึ้นมึงขึ้นกูกับกูตลอด
คนอย่างมึงอะไม่ เคยฟัง กูเลย ผมชื่อ สมศีล ครับความทรงจำเดียวที่ผมมีต่อพ่อก็คือ
วันนั้นพ่อกับแม่ผมทะเลาะกัน แม่กระโดดเตะ side kick ใส่พ่อ
นี่มึงกล้าทำกับกูขนาดนี้เลยเหรอดีนะที่กูหลบทัน
ไม่งั้นน่ะคอกูหักแน่ กูบอกเลยนะว่ากูไม่อ้า
กระถางบาดมืออีก กูบอกเลยนะว่ากูอะ
มึงจะไปไหนมึงก็ไปเลย ไม่ต้องกลับมา
จากนั้นผมก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อของผมอีกเลย
ลูกผู้รองรับอารมณ์ของแม่

ช่วงนี้หมอให้แม่กินยาเยอะ
ทั้งยาคลายเครียด ยานอนหลับ ยาปรับอารมณ์
หมอก็บอกว่าห้ามแม่ขาดยาเด็ดขาด
ไม่งั้นอาการแม่ก็จะกำเริบอีกครับ
เองเสียใจไหมสมศิล ที่แม่เองเขาป่วย

ตั้งแต่ผมเกิดมาแม่ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ
แต่แม่เขาก็เลี้ยงผมมาจนโตเลยนะตา
อีกอย่างผมเลือกไม่ได้นี่ว่าผมจะเกิดเป็นลูกใครอะ
แต่ตอนนี้ผมเลือกแล้วนะว่าผมจะดูแลแม่ผมให้ดีที่สุด

ไม่มีใครรักฉันเล
แม่
แม่ แม่ แม่แม่แม่แม่แม่แม่เสียงมาผมอยู่นี่แม่

แม่ ใจเย็นไหมหายใจ ไม่มี

ผมอยู่นี่ไง ใจ

นะ มามากินยาก่อนมา โหล
เฮ้ยศีล นี่กูโทรหามึงคนแรกเลยนะเว้ยเพื่อน ฉลองโทรศัพท์ใหม่
แม่กูซื้อให้ ไม่รู้แม่กูรู้ได้ยังไงว่ากูชอบรุ่นนี้อะ
โอ้โหเพื่อนสามกล้องแน่อือสุดยอดเลยอะเอาเดี๋ยวกูเอาไปให้มึงดู
ที่บ้านนะ เออ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันศีลโอ้ แม่งกูเซอร์ไพรส์กูสุดๆเลยว่ะ ไอ้ศีลไอ้ศีลเฮ้ย มึงได้ยินกูอยู่เปล่า
ยวกูไปดูแม่กูก่อน เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ อ้าว อะไร

แม่ มานั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ย ไป กินข้าวกัน
ไม่กิน แม่ปัดข้าวทิ้งทำไมอะกว่าที่ผมจะหาเงินมาซื้อข้าวให้แม่
กินได้แต่ละมื้ออะแม่รู้ไหมว่าผมเหนื่อยขนาดไหนอะ
ฮัลโหลครับ อ๋อครับครับ ใช่ครับ คุยกับใครอะ
ผมสมศรีครับที่สมัครงานไว้อะครับ ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดเหรอครับ
ไปไหน แกจะไปไหน ครับผม แม่เงียบก่อนได้ไหมแป๊บนึง
คุยกับ ใคร ขอ แป๊บนึงดิแม่แป๊บเดียว
ครับครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าไปครับครับขอบคุณครับ
จะไปไหน แกจะไปไหน แม่ ผมหมดความอดทนแล้วนะ
อะไรของแม่เนี่ย ไม่อยากอยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย
เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ หาความสุขอะไรไม่ได้เลยอะ
แกจะทิ้งฉันไปไหน แกจะทิ้งฉันเหมือนพ่อแกทิ้งฉันไปใช่ไหม
ศีล ศีลแกจะไปไหน ผมกำลังจะมีงานทำกำลังจะมีอนาคต
จะไปไหน ทำไมผมไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขาอะ

ผมได้แต่พูดปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร
แม่ไม่สบายทำงานหาเงินเลี้ยงแม่
แต่พอกลับมาผมก็ต้องมารองรับอารมณ์แม่เป็นสิบปีแล้วเนี่ย

แม่รู้ไหมว่าผมเหนื่อยอะผมทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
ผมอยากจะหนีไปอะหนีไปที่ไหนก็ได้ไกลๆเลยอะ
ที่มันไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้อะแม่

เหมือนที่พ่อแกทิ้งแม่ไปนะศิล
แกอย่าทิ้งแม่ไปนะสิง สิง

แม่เป็นไรแม่แม่แม่ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่ใจเย็น

นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งโอ้
ดมยาดมก่อนไหม
ผมขอโทษนะ วันนี้ที่ พูดอะไรไม่ดีใส่แม่ไปอะ
ผมสัญญานะ ว่า ผมจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีก
สินเอ้ย ถึงแม่เองอะจะไม่ใช่แม่ในฝันของเอง
แต่แม่เองรักเองดูแลเองเอาใจใส่เอง

แม่ก็ขอโทษสินะลูก

เราสองคนเนี่ย ไม่รอดแล้ว
ก็ใช่ไงการที่ต้องดูแลแม่ผู้ป่วยเป็นจิตเวชเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเนี่ยคือต้องทุ่มทั้งกายทั้งใจทั้งเวลาหมดเลยอะ
อันนี้สุดยอดจริงเอางี้ดีกว่าอยากเจอตัวเขา

สวัสดีครับพี่ผมสมศรีครับผมแซ่โง่ครับผม
ผมขับรถเมล์อยู่ที่ขสมกครับผม

ว่าจริงแล้วแม่ป่วยอาการแบบนี้มา

อารมณ์ก็คือจะแปรปรวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ใช่
คืออารมณ์แกจะขึ้นบ่อยเวลาไหนอะไรยังไง

ขึ้นไม่บ่อยหมายความว่าไม่ได้เป็นทุกวัน

อ่าถ้าคุณแม่ได้ยาตลอดเวลา

ถ้าแม่เขาไม่กินยาอาการเขาจะเป็นไงบ้างคะ?

เดินไปเดินเมินเดินอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่หยุด
พูดไม่หยุดเลยแต่ไม่เคยทำร้ายใคร

ช่วงขาดยาน่าจะเป็นช่วงที่เจอคุณพ่อในเรื่องหรือเปล่า
พีคเลยพี่เป็นนั้นแม่ขาดยา
แล้วพ่อพูดอะไรไม่ดีมาแม่เขาเหมือนไม่รู้ตัวเอง
แม่ผมเป็นนักยูโดเก่าตวัดเลย
ฮะ ตวัด side kick ตวัดเตะข้างหลังอะพี่
พ่อไม่เป็นมวยไงพ่อก็เลยแบบ งง นี่อ๋อ

เราเราขอดูบนเวทีนี้ได้ไหม
ให้พี่เอเป็นพ่อแล้วให้เราอะเป็นแม่อะ ให้ผมเป็นแม่
เราทำให้ดูซิท่าเป็นยังไงเอาสักทีหนึ่งดูสิ
มันจะดีนะ มันจะดีนะ มันจะดีนะ

ดูให้เต็มตานะครับ
มาเนี่ยพี่ อะพอเห็นยังพอยัง ไม่เห็นไม่เห็นอีกที เบนก็ไม่ใช่คนดี

ตอนเด็กอะเป็นนางเอก ตอนนี้เป็นตัวร้ายอยู่เป็นตัวร้ายอยู่ แต่พ่อเนี่ยด้วยสัญชาตญาณเห็นบอกว่าพ่อ

บ๊ายบายเลยตั้งแต่นั้นมาพอพ่อไปแล้วอะ

แต่ก็เอาแม่ไปเลี้ยง
แล้วแม่ ห้าสิบหกขวบจุด อะไรนะอะไรนะ ห้าสิบหก

ว่าก็ ย่างแล้วล่ะย่างแล้วห้าสิบหกขวดนะแม่นะ

ค่ะ มีลูกมีเมียแล้วค่ะ อืมไม่น่าถามเห็นกันอยู่หลัด

คุณแม่น่าร้องอ่ะ

สิบสามสร้างห้องน้ำให้กับแม่

ทำตั้งโครงให้มั่วตอกตอกตอกตอก

ตอนที่ลูกเขาสร้างห้องน้ำให้เราตอนนั้นน่ะ

สามารถดูแลเราทำสิ่งดีให้เรา

อ๋อ น่ารัก

ผมห่วงแค่เรื่องเข่าเนี่ยพี่

ผมอะพี่ตั้งใจจะพาแม่ไปผ่าเข่า

อยากได้เงินไปดูแลคุณแม่
หลังที่คุณแม่ผ่าเข่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ

ห้าพันเขาไม่ได้ขอมากมายเลยนะ

และของที่สมศรีนำมาจำนำในวันนี้คือ

ต่อด้วงของแม่นะครับ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของส่อด้วง
ที่สมศีลขอคุณแม่เอามาจำนำในวันนี้

สีไม้ก็มีซีดจางลงไปบ้าง
และเสียงอาจไม่ดีเหมือนเดิม

มาฟังกันครับ

ซึ่งใช่ครับไม้เดี๋ยวนี้ซอก็จะหายากแล้ว

มันเป็นสมบัติชิ้นเดียวของแม่ที่ติดตัวแม่
มาเวลาเราย้ายบ้านไปไหนนะผมจะนึกถึงซอเนี่ย

เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปี
อ่าประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าปีนะฮะกับซอนี่นะครับ
นี้คิดว่าถ้าเอามาจำนำกับเรา

น่าจะเก้าร้อยพี่
เบนนะคะให้ทีมงานไปสอบถาม
เหล่านักดนตรีไทย คนสะสมของเก่า

ให้เขาลองตีราคาดูว่าราคามหาชนเนี่ย
อยู่ที่เท่าไหร่ ไปดูกันค่ะ
ก็สำหรับซอคันนี้ดูจากสภาพเสียง
แล้วก็การใช้งานแล้วหนูให้ในราคา แปดร้อย ค่ะ
ซอคันนี้สภาพก็เก่าพอสมควรนะคะ
ทีนี้ถ้าจะให้ตีราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ซอตัวนี้เป็นไม้ค่อนข้างหายากนะ
ซอคันนี้ให้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ
ถ้าผมดูด้วยสีดูจากเนื้อไม้ต่างๆเนอะ
น่าจะผ่านการใช้งานมานานพอสมควรครับ
หลายสิบปีนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยครับ
น่าจะเป็นของเก่าที่มีคุณค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาท
เอาอย่างนี้ดีกว่าเฮียให้เจ็ด
ผมให้หกร้อยแล้วกันกำลังอยากได้พอดี

เราก็เห็นมาว่าตีราคามาหลายราคาอยู่นะพี่เอ

แต่ว่าเราให้ทีมงานไปเฉลี่ยมาแล้วนะ
ราคามหาชนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ที่ หนึ่งพัน

ราคานี้โอเคครับผมเรายังมีเงินน้อย

อันนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคือราคามหาชนที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ
แต่ถ้ามารายการของเราทั้งทีมันไม่ใช่ราคานี้แน่นอน

เพราะว่าของชิ้นนี้นะยังเป็นของรักและมีคุณค่าทางจิตใจด้วย
เราก็จะบวกราคานะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราวชีวิตและมีความจำเป็น
ไม่ได้ฟังแม่ศรีซอมานานแค่ไหนแล้ว

ถ้าอย่างนั้นนะครับมาฟังเสียงซอจากคุณแม่นะครับ

ฟังแล้วนะเป็นยังไงบ้างกับตอนเด็ก
ตอนเด็กๆอาจไม่เพราะแต่ตอนนี้แล้วเออมันมันโอเคพี่

แต่ตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่สมศีลจะได้รู้
ราคาจำนำจากทางรายการเราแล้ว

คุณผู้ชมครับซอด้วงคันนี้นะครับ
อาจจะเป็นซอธรรมดาสำหรับคนทั่วไปนะครับ
แต่ที่นี่มันคือสิ่งที่อัดแน่นไปด้วย
ความรักที่สมศีลกับแม่มีต่อกัน
และทั้งหมดนี้ทำให้ซอด้วงมีราคาจำนำอยู่ที่

ราคาจำนำในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ต่อด้วงนะฮะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเป็นทั้งของรัก
ของคุณแม่ที่เก็บสะสมไว้นานมากเลยนะครับ

แปดพันบาท

บอกแล้วว่ารายการของเรานะครับไม่ได้ไปหรอกเท่านั้น

เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะแปดพันบาทนะ
สมศีลคุณพอใจไหมครับกับราคานี้

ในเมื่อสมศีลพอใจนะครับ

รับจำนำ
จำนำจากทางรายการไปก่อนเลย แปดพัน บาทค่ะ
เมื่อมีการจำนำเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องมีการไถ่
แต่เพลินว่าต้องบอกว่ากติกาการไถ่ของเรามันง่ายมากๆเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญนะยังสามารถสะสมเงินรางวัลเพิ่มไปได้เรื่อยๆ

อยากรู้ไหมคะว่ากติกาการถ่ายของเป็นยังไง

เพลงของใครที่คุณฟังแล้วคุณมีกำลังใจเหลือเกิน

ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง

สวัสดีครับ พี่สมศีลครับ ผมตูนครับ

กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
ซึ่งช่วงนี้ก็คือช่วงไทยของ
กติกาการไถ่ของนั้น

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด
ตอบถูกเพียงสองข้อถือว่าไถ่ของสำเร็จ
โอ้โหรับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท

เราพูดถึงนั้นก็คือตั๋วม้วนนี้เองครับ เพราะฉะนั้นเข้าสู่คำถาม
ของข้อที่หนึ่งถามว่า ตั๋วรถเมย์ม้วนนี้มีความ

ข้อที่หนึ่งมากกว่า
ข้อที่สองน้อยกว่าครับอันนี้

ท้ายแค่นั้นนะครับไม่ได้รอบคันนะมัน
เลยสิบเมตรแน่ ๆมีห้าร้อย เออ
ต้องตอบแล้วครับ ไม้ไผ่
ว่า มากกว่าครับผม เขาตอบ
แล้วนะ ข้อหนึ่งมากกว่า และตอบมา
แล้วนะคะว่าข้อหนึ่งมากกว่าเป็นคำตอบที่
มากกว่า
อยู่แล้ว
ถ้าตอบถูก

ถูกครับ

คำถามข้อนี้เรา
ได้ให้พี่ๆคนขับรถเมย์มายืน
ยันด้วยการวัดให้เห็นกันจะจะ
รถเมหนึ่งคันจะมีความยาว
อยู่ที่สิบสองเมตรส่วน
ตัวรถเมย์หนึ่งใบนั้นจะมีความยาวเฉลี่ย สามจุดห้า
เซนติเมตรหากคลี่ตัวออกมาทั้งห้าร้อย
จะมีความยาวทั้งสิ้น สิบเจ็ดจุดห้า เมตรครับ
ตั๋วรถเมล์ยาวกว่า

ง ตอบข้อแรกถูกไปเนี่ย

อ่า เออ
ศีล เวลาคุณเครียดคุณทำ ครับพี่เอ
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
ผมชอบสวดมนต์ สาธุขอ
เป็นเด็กดีเนอะเป็นเด็กดีมากเลย
ได้ธรรมะที่เข้าไปช่วยจันโลงใจด้วย
แต่อีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาบอกเวลาเขาเครียด
คุณผู้ชมเขาชอบฟังเพลง ใช่ แล้วเพลงของ
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ

เพลงแรกเลยที่ชอบ

เหรอ ไปดูไหม

แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
ครับพี่สมศรีครับผมตูนครับ
ก็ได้รู้เรื่องราว
ของพี่สมศรีนะครับ ก็รู้สึกประทับใจมาก

ที่พี่สมศรีมีเพลง
บอดี้สแลมเนาะเป็นกำลังใจ ใน
เวลาที่พี่สมศีลเหนื่อยหรือท้อเนี่ยผมเอง
ก็พี่ๆทุกคนในวงก็รู้สึกเป็นเกียรติ
มากที่ที่เพลงของพวกเราเนี่ยได้ไปสร้าง
ร้างความสุขสร้างรอยยิ้มกำลังใจให้พี่สมศรีนะครับ
แล้ววันนี้ผมมี สิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะมอบให
ให้พี่สมศรีนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากจาก
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
ผมใช้แต่งเพลงที่บ้านเล่น

ต่อให้พี่สมศีลได้ไปใช้
เล่นเพื่อความ สุข

สร้างรอยยิ้มให้กับ คุณแม่หรือว่าคนรอบข้าง
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
ให้พี่สมศรีนะครับผมมีความสุข
ใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปครับพี่สมศรีครับ
มีโอกาสคงได้เจอกันบ้างครับ โชคดีครับ
พี่ตูนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึง

ไหม เล่นไม่เป็นแต่จะพยายามหัด
ให้เป็นพี่ เดี๋ยวผมจะไปเก็บ
กับซอเอาไว้ รักษาเท่าชีวิตเลย
คือผมดีใจนะพี่

ถึงผมจะเป็นเสียงเล็กนะพี่
แต่ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ตูนครับ
ผมให้พี่ตูนสู้ต่อไปครับผมผมก็จะสู้เหมือนพี่
ตูนครับผม ฟังแล้วก็ชื่นใจแต่คุณรู้

แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
คืออธิวราคงมาลัยและนอกจากนั้น
เขายังเป็นเครือญาติกันเกี่ยวพัน
คุณแอดคาราบาล นี่น้าแอดของเรา
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
ยังมีลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นดาราอยู่ในวง
การอีกคนหนึ่งนั่นก็คือคุณตั๊ก
งกฎคงมาลัยอันนี้พอจะทราบ

ฉะนั้นเข้าสู่คำถามถ่ายของ

ตูนบอดี้สแลมกับตั๊กบงกฎ ใคร
เป็นพี่ใครเป็นน้อง
ข้อที่หนึ่งตูนเป็นพี่ตั๊กเป็นน้อง
ที่สองตั๊กเป็นพี่ตูนเป็นน้อง

จะไถซอด้วงกลับบ้านได้ทั

เอ้ย ใส่หัวเลยเหรอ

พี่ แม่นึกว่าจะหวานหมูเสีย
แล้วแต่เจ้าตัวถึงกับสายหัว
บนี้สงสัยอาจต้อง
ลุ้นกันข้อต่อต่อไปแล้วมั้งครับ

เลยนะเนี่ย ใช่ ตักเป็น
น้องตูนเป็นพี่ แม่บอกว่าตั๊กเป็นน้องตูน
เป็นพี่ คุณดูแล้วใครอายุมากกว่ากัน
พี่ตูน ข้อหนึ่งดีกว่าพี่
ตูนเป็นพี่ตั๊กเป็นน้องครับผม คุณ
สมศีลตอบข้อหนึ่งตูนเป็นพี่ตั๊กเป็นน้อง
สิ่งที่คุณสมศีลตอบมานะฮะว่าพี่ตู
เป็นพี่ตั๊กเป็นน้องเป็นคำตอบที่
ถูก
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ

ถูกครับ
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
ข้อมูลเป็นแบบนี้นะพี่ตูนครับ
เป็นพี่จริงเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่
ตูนอธิวราคงมาลัยอายุ
สาม ปีนะครับ ส่วนพี่ตั๊กบง

เจ็ดปี ห่างกันหกปีด้วยกัน ใช่
เพราะฉะนั้นพี่ตูนเป็นพี่ถูกต้องแล้วครับ

ยังไม่จบแค่นี้ยังไม่จบ
แค่นี้คุณรู้ตัวยังว่าคุณไถ่ของกับ

นี่ให้แม่เลยแม่ถือไว้

มาถึงคำถามไถ่ของ
ข้อที่สามครับคำถามข้อนี้นะครับจะเกี่ยวกับ
ของที่เราเอามาจำนำนั่นเองนั่นก็คือ

บาทนี่แหละครับแม่จ๋าแม่ยก
ขึ้นมาได้เลยหน้าซอยอยู่ตรงไหนครับแม่
นี่ หางม้าเลย

เอาไว้สีนั่นแหละ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนแม่จ๋าหนูขอ

แน่วันนี้นะครับ จะต้องอธิบาย
อืม มีอีกหนึ่งส่วนประกอบครับที่ผมจะบอกในต่อ
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ
แม่ห้ามพูดนะ
สู่คำถามถ่ายของ
ข้อที่สามถามว่า
เม็ดมะยมคือส่วนใดของ
ด้วงข้อที่หนึ่งส่วนที่ยึดสายกับ

ส่วนที่ยึดหางม้ากับคันชัก เอา
และส่วนที่ยึดสายกับกระโหลกซอก็คือ
ด้านล่างนะ ข้อหนึ่งอันนี้คือ
แล้ววันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับเป็นตัวแทนกำลังใจจากผมเล็กน้อยครับ

ก็คือส่วนที่ยึดกับหางม้ากับคันชักนั่นเองนะครับ
มีลักษณะเป็นหมุดแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
ที่ใช้ยึดตรงหางม้าไว้กับก้านคันชักให้ตึงแบบนี้
นิยมทำด้วยงาช้างนะฮะตรงนี้นะ
ปกติแล้วก็ทำด้วยงาช้างปัจจุบันนี้ทำด้วยไม้หรือว่าโลหะ
ตอบคำถามไปสามข้อถูกสามข้อรับไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สมศรีจริงแล้วพื้นเพคือเป็นคนชนบุรีเหรอครับ

คุณแม่ชลบุรีด้วยไหมคะ?

รู้จักแน่นอนประเพณีนี้

วิ่งควายรู้จักไหม จ้ะ

อ้าวแสดงว่าถามคำถามนี้น่าจะสบายนะ

พอนึกภาพไม่ออกไง

สงสัยไหมล่ะคุณว่าทำไมเนี่ยเขาต้องเอาควายมาวิ่งกันทำไม
มันมีที่มาที่ไปจริงคุณ
ไม่ใช่ว่าเขาเอามาวิ่งกันเล่นอย่างนี้นะ
แล้วความเชื่อนี้นะครับบอกเลยว่ามีมานาน
นานมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะ
เพราะฉะนั้นคำถามไถ่ของข้อที่สี่

ประเพณีวิ่งควายเอาควายมาวิ่งแข่งทำไม
แก้บนควายหายป่วย
ฉลองข้าวออกรวง

สมัยก่อนควายอาจจะเกิดโรคระบาดเนาะ

แก้บนควายหายป่วยค่ะ

และอย่างที่คอนเซ็ปต์ของรายการเราเลยนะ
ก็คือมีสองทางเท่านั้น

นะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง
แก้บนควายหายป่วยเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อนี้น้องเบ้นกี่ข้อแล้วเนี่ยไม่พลาดเลยสิ
ยินดียินดียินดีพ่อคุณดีใจด้วย

ตอบคำถามสี่ข้อถูกสี่ข้อรับไปเลย สองหมื่น

เขามีความเชื่อจริงครับประเพณีนะฮะ

เอาควายไปแก้บนวิ่งเพื่อให้หายป่วยจริง
เป็นความเชื่อทางศัยศาสตร์ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณมาเลย

ที่ชนบุรีนะยังมีรักษาอยู่นะคุณประเพณีวิ่งควายอยู่นะครับ
ช่วงหน้าค่ะ ช่วงตั๋วจำนำโชค
ถ้าคุณสามารถพิชิตเกมนี้ได้นะ
คุณจะได้เงินจาก สองหมื่นนะ

ใช่ไง ได้ไหมไม่รู้
รอช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมากับตัวจำนำโชคค่ะ

เกมรับจำนำ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เรายังอยู่กับคุณสมศีลนะครับ
เขาสะสมเงินรางวัลอยู่ในตอนนี้นะครับ สองหมื่นบาท
แล้วก็ยังถ่ายของจำนำได้สำเร็จอีกด้วยครับ

ช่วงนี้นะสำคัญนักแล
เงินรางวัลนะครับจะเพิ่มอีกเท่าตัวเลย
ในช่วงตัวจำนำโชค
ช่วงตัวจำนำโชค
นี่คือช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นเกมทำภารกิจจากตั๋วจำนำ
หากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมาให้อีกหนึ่งเท่า
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกมถังดักจับบอล
ผู้จำนำจะต้องสวมหมวกถังดักจับบอล
ไว้ที่หัวและวิ่งไปหยิบบอลทีละลูก
มาโยนเด้งพื้นในจุดที่กำหนด
หากใช้ถังดักจับบอลได้จำนวนสามลูก
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
ถือว่าทำสำเร็จรับเงินรางวัลอีกหนึ่งเท่าไปเลย
สมศีลเข้าใจกติกาดีแล้วนะ

ตอนนี้อยู่ในกระเป๋าหน่อเลยคือสองหมื่นบาท

นั่นหมายถึงว่าเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัว

เอาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

อย่าก้มเยอะ

มีเวลามีเวลา อีกลูกเดียวเท่านั้น สู้
ลูกบอลเป็นสักขีพยานนะครับคุณผู้ชมครับ
ในนี้แล้วนะสามลูกนะครับแต่มันมีเวลาเนี่ยสิ
คุณคิดว่าคุณทำได้ไหม คิดว่าทำได้พี่ เออคิดว่าทำได้
ต้องแบบนี้เชิญครับเชิญอยู่ตรงกลางนี้มาลุ้นด้วยกัน
สามลูกลงไปแล้วแน่ ลงไปแล้วแน่ๆแต่เวลาร้อยวินาทีนะครับ
คุณผู้ชมถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงคุณทำเกมนี้ได้สำเร็จนะครับ
มาลุ้นกันว่าสมศีลทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าได้วันนี้นะจากสองหมื่นเพิ่มเป็นสี่หมื่นทันทีเห็นเห็นเลยสี่หมื่นจะได้กลับบ้านหรือไม่
ได้หรือไม่ได้ ได้ครับ ถือว่าทำสำเร็จ

ใช้เวลาไปแค่ หกสิบ วินาทีเองอะคุณ คุณสมศรีนะทำสำเร็จนะคะ โอ้ย
ได้รับเงินรางวัลเท่าตัวนะ จาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำอีก แปดพัน บาทเป็น สี่หมื่นแปดพัน บาท
ที่สำคัญนะคะไถ่ของสำเร็จรับสอดวงกลับบ้านไปเล

ขอบคุณครับ
เราทำสำเร็จแล้วนะ วันนี้เงินที่เราได้ในเกมรับจำนำจะไปทำอะไรก่อน
อันดับแรกก็ไปใช้หนี้สินครับที่เรามีและที่เหลือก็จะไปดูแลรักษาแม่ครับ
ปีนี้ผมจะพาแม่ไปผ่าหัวเข่าให้ได้ให้แม่มาเดินเหมือนเดิมคล่องเหมือนเดิม
ขอบคุณมากขอบคุณครอบครัวของสมศีลด้วยนะครับที่มาร่วมรายการเกมรับจำนำของเราในวันนี้

สำหรับชาวจำนำทุกท่านนะคะ เกมรับจำนำพร้อมช่วยเหลือทุกท่านจริงๆ
ถ้ามีของสิ่งใดที่ติดอยู่ที่โรงรับจำนำนะคะ
เอาอะไรไปจำนำเอาไว้ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็สิ่งนี้มีคุณค่ากับคุณยังไงบ้าง

และคุณผู้ชมครับชาวจำนำจากทางบ้านคนแรกที่เราจะถ่ายของคืนให้
นั่นก็คือคุณวานิดาครับ

เขาได้เขียนจดหมายมาให้ทางรายการแบบนี้นะครับ

ความจำเป็นของคุณวนิดาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เขานำแหวนวงหนึ่งที่คุณยายให้ไว้

ก็เลยต้องนำแหวนไปจำนำเอาไว้

แล้วที่สำคัญแหวนเนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจเพราะว่า
คุณยายให้เอาไว้ก่อนที่จะเสียชีวิต

ทางรายการของเราก็เลยเห็นความจำเป็นของเขา
ก็เลยได้ถ่ายแหวนวงนี้นะฮะ
คืนให้กับคุณวานิดา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะครับ

ที่ส่งเรื่องราวเข้ามาในรายการเราครับ

พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้

ราคาพิเศษแบบนี้ได้เสมอ

เราจะเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นค่ะ

วัสดีค่ะ ขอเป็นเมียหลวง
ที่หัวใจนะ แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีที่หนูเคยเจอมาพี่เอ

อยู่ในสภาพอย่างนี้แล้วไม่มีใครเอา
ของที่นำมาจำนำกับเราในวันนี้คือ

เสียใจก็หน้าเนี้ย

ตอนนี้ตาเธอร้ายกว่าตอนนู้นเยอะเลยนะเยอะเลยนะ